ส่วนกรณีครูสาวที่ฉัดเชิงเซาอาจารย์โน้ต
ที่ถูกฆ่าเปลืออยู่ในบ้านพักของตัวเองแล้วก็ถูกชิงทรัพย์เนี่ยนะคะ

ซึ่งก็คือนายแจ๊คที่เป็นเพื่อนบ้านหลังบ้านติดกันเลยเนี่ยนะคะ
เมื่อวานค่ะตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ชาวบ้านเอ่ยญาติพี่น้องเอ่ยลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์โน๊ตเอ่ย
ยืนรอดูหน้าตะโกนสาบแช่งกลด่าตลอดทางเลยคุณผู้ชม

กลัวเดี๋ยวผู้ต้องหาจะถูกรุมประชาธรรมด้วยนะฮะ

ง เจ้าหน้าที่ก็เตรียมกันมา สามสิบ นายด้วยกันตรึงกำลังควบคุมสถานการณ์นะคะ นางสาวสุภมาศคำภูสิริหรือแอม ผู้รู้เห็นกับการก่อเหตุในครั้งนี้ คนนี้เป็นคนที่ทำหน้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งแล้วก็มารับนายแจ็คค่ะ คนนี้ก็มาด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าต้องมาทำแผนร่วมกัน นายแจ็ครับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง เขารู้จักกับครูโน้ตมาก่อน เพราะว่าเคยขับรถแท็กซี่รับส่งครูโน้ตไปโรงพยาบาลที่กรุง
เทพพอเขาเลิกกับภรรยาก็เลยย้ายออกจากหมู่บ้านมาได้ประมาณสักสามสี่เดือน
ทีนี้คืนวันเกิดเหตุค่ะเขาบอกว่าเขาเสพยาบ้าแล้วก็ให้นางสาวสุภมาศหรือว่าแอมเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งหน้าบ้านครูโน้ต
ปีนเข้าทางหน้าบ้านของผู้ตายซ่อนตัวอยู่ที่ปั๊มน้ำด้านหลังบ้าน
ถอดเสื้อผ้าออกจนเหลือกางเกงขาสั้นตัวเดียว
พอสบโอกาสก็เข้าไปในบ้านพักเลยค่ะ
ค้นทรัพย์สินที่บริเวณชั้นหนึ่งเจอมือถือเอามือถือ
พยายามหากุญแจรถยนต์จะได้ไปเปิดรถหยิบเงินในรถ
แต่สุดท้ายหากุญแจไม่เจอก็เลยขึ้นไปที่ชั้นสอง
ทีนี้จังหวะรื้อค้นทรัพย์สินอยู่
นายแจ๊คบอกว่าครูโน๊ตอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ
แล้วเป็นจังหวะที่อาบน้ำเสร็จแล้วก็เลยเปิดประตูห้องน้ำออกมาเห็น
โน๊ตก็เลยตะโกนลั่นเลยค่ะช่วยด้วยมีขโมยเข้าบ้าน
นายแจ็คก็เลยพยายามดันประตูผลักครูโน๊ตเข้าไปในห้องน้ำ
เข้าไปที่ท้องสี่ครั้งจนครูโน๊ตน้ำลายฟูมปากล้มลง
ในขณะที่ครูโน๊ตดิ้นรนขัดขืน
แจ๊คบอกว่าเขาเอามือปิดปากปิดจมูกจนครูโน๊ตแน่นิ่งไป
พอเห็นครูโน๊ตนิ่งไปก็ตกใจ

เนี่ยจังหวะนี้ตำรวจก็บอกให้ทำท่าให้ดูซิ

อันนี้คือจังหวะที่เขาบอกว่าเอามือปิดปากปิดจมูกครูโน๊ตไว้

เลยจัดท่าทางศพเอาผ้าขนหนูมาคลุมไว้แล้วก็หนีไป
ย้ำอีกครั้งยังคงยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้ข่มขืนครูโน๊ตนะคะ
เอาทรัพย์สินที่ได้มาไปขายได้เงินมา หกพันห้าร้อย บาท

ซื้อยาเสพติดมาเสพกับนางสาวสุภมาศใช้หนี้อีก สี่พัน บาทค่ะ
สุดท้ายตำรวจตามเจอก็คือตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือครูโน๊ตนี่แหละค่ะ
ว่าไปเจออยู่ที่ร้านรับซื้อโทรศัพท์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วก็ตามดูว่าใครเป็นคนเอามาขาย
สุดท้ายก็จับได้กลางดึกวันที่ยี่สิบสองมกราคม
ทำแผนทุกอย่างเสร็จแล้วตำรวจก็ควบคุมตัวนายแจ๊คมา
ที่สพเมืองฉะเชิงเซารอผลการตรวจหาสารคัดหลัง
สถาบันนิติเวชวิทยาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็จะส่งฟ้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ